ติดตามข่าวบันเทิงกันต่อคุณผู้ชมค่ะกุมภาแล้ว

แหม จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าใกล้วาเลนไทยนะคะ
เดี๋ยวมาช่วยคิดไอดงไอเดีย

แต่บอกเลยว่าขอกระเป๋าตุงหน่อยนะ
ว่าบ้านนี้หนักเหลือเกิน

ภรรยาสาวอย่างเนี่ยพี่แจงเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่าแต่ว่าคราวนี้ไม่ห้ามแล้ว

ขอทุ่มเงินเกือบล้านบาท
ของขวัญล่วงหน้าวันวาเลนไทย

นั่นคือนาฬิการูโรเล็ก

แล้วก็พี่แจ๊ดเนี่ยเขาอัดคลิปโพสต์

พร้อมกับถามว่าใครซื้อให้เนี่ย

ใครซื้อให้
เนี่ย เธอมีใครกล้าซื้อให้มึงถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กู เออเป็นไงก็ชัดเจนใครจะกลัว
วับจริงคุณผู้ชมค่ะแล้วนอกจากนั้นพี่แจ๊ดด้วยความว่าเข้าสมาคมคนรักเมียแล้วก็ออกไม่ได้ด้วยนะฮะ
รักแบบเต็มพลังจังเลยอยากได้มานานมากเลยไม่คิดว่าพี่แจงเขาจะให้ เอออะ
นี่เมื่อวานเนี่ยวันเกิดสามีเขานะคะ

ตอนแรกจะให้ล้านหนึ่งอันนี้เรื่องจริงชุดสัมภาษณ์มาจริง
แล้วนี่อีกสองวันเขาจะบินไปด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะคะ
เอาลีโมซีนมารับที่บ้านขึ้นเครื่องบินไปเกาะกูดไง
นี่ไงไม่ใช่อะไรกลัวโควิดก็เลยไปแบบไพรเวท

แปดแสนจริงคุณผู้ชม
เซอร์ไพรส์แรกเนี่ยก็คือ
อัดฉีดไปแล้วอัดฉีดเม็ดเงินให้คุณสามีไป
เมื่อวานนี้เป็นจำนวนเงินแปดแสนบาท

คิดว่าจะให้เขาล้านหนึ่งแต่ว่าอุ๊บอิ๊บเขาไว้สองแสน

สิบสองเนี่ยจะ

เครื่องบินส่วนตัวแล้วจะไปลงที่เกาะกูด

พูดได้แบบเขาแบบทุกคำบ้างอะ

เชอรี่ไม่ต้องพูดหรอกเชอรี่ก็จ่ายหนักอยู่แหละทุกวันนี้

เปย์กันบ้างแล้วใช่ไหมไปดูฝ่ายชายดี
กว่าเปย์เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีคุณผู้ชม

อันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ชายไทยนะคะ

พาผู้หญิงไปเลย จ้ะเอาพูด เลย ชาแนลเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า เฮ้ย Chanel เลยเห รอ

จากกระเป๋ารองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้

จียอนจ๋าฮันรักจียอนมาก

เซ็นบัตรเครดิตไปเท่าไหร่รู้ไหม
ดู มากกว่า สองแสนสามหมื่น บาทเอง สุดยอดไปเลยนะคะ โชว์สลิปไปเลยแม่ โอ้ยตายละ
มูลค่าความรักมันก็ตีกันไม่ได้หรอกนะเป็นตัวเลข อันนี้ก็ต้องขอปรบมือดังๆให้เลยละกันนะ

ถือว่าเป็นแบบไอเดียเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วาเลนไทยแบบนี้ถ้าใครพอมีปัจจัยนะคะ
แบ่งปันมาทางนี้ ดิฉันอยาก มี เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พอมีปัจจัยคุณจะไปทำบุญถวายสังฆทาน สร้างโบสถ์สร้างวัด ไม่ ถือว่าเป็นบุญคนไม่มีแฟนบ้างนะโอ๊ยตายละ อิจฉาไปนะคะอ่าโชคดีนะจ๊ะจียอน อย่างนี้ที่เขาเรียกใช่ไหมชี้กระเป๋าเป็นกระเป๋าชี้รองเท้า
ไม่ใช่เพื่อนมาแซวด้วยนะไม่น่าเห็นแล้วว่าขายแบบิกไปหลายตัว